มีเรื่องสะเทือนวงการสงฆ์อีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เจ้าอาวาสวัดดังที่จังหวัดเชียงใหม่
กับพระลูกวัดครับแล้วก็มีคาราวาสด้วย
ล้อมวงปาร์ตี้หมูกระทะฮะ
และในวงนั้นยังมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย
เจ้าหน้าที่บุกไปจับแบบนี้ครับ
มาตรงๆผมเป่าแอลกอฮอล์ทุกคนเลย เบียร์ไหม อยู่อยู่ มานั่งมา นะ อ่าโอเค อันนี้อะไร เบียร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่งก่อน เบียร์
อันนั้นเบียร์ไหมเป่าแอลกอฮอล
กระป๋องเบียร์ถ่ายรูปไว้
นี่เป็นภาพตอนที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปเลยนะครับ
ไปตรวจค้นในวัดแห่งหนึ่ง
ตะบนศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับ

พระเนี่ยท่านจัดปาร์ตี้ตั้งวงดื่มเบียร์กันอย่างคลึกคลื้น

พอเข้าไปในกุฏิครับไปพบทั้งเจ้าอาวาส

กำลังล้อมวงเลยนะครับจัดปาร์ตี้หมูกระทะ
แล้วก็มีการสนทนากันอย่างสนุกสนานเฮฮา
ภายในกุฏิไปเจออะไรบ้างครับให้ภาพเล่าเรื่อง
เตาปิ้งย่างหมูกระทะครับที่ท่านกำลังปิ้งย่างกันอยู่
มีแก้วเบียร์ด้วยกระป๋องเบียร์เปิดแล้วห้ากระป๋อง
และที่ยังไม่ได้เปิดอีกสามกระป๋อง
แล้วก็มีวายอีกสามขวดที่ยังไม่ได้เปิด
มีวายด้วย ใช่ครับพอเห็นพระเนี่ยนะฮะ
ก็เจ้าหน้าที่ก็แสดงตัวนะครับ
แต่ว่าแต่ละคนที่อยู่ในนั้นก็ตกใจแล้วครับ
แต่พยายามจะสำรวมไม่แสดงอาการอะไรออกมานะครับ
จากการสอบถามคณะสงฆ์ทั้งหมดยอมรับว่า

คืออันนี้ไม่สนว่าจะขึ้นเท่าไหร่
เอาแค่ดื่มหรือไม่ดื่ม นะฮะตำรวจเขาจะได้มีหลักฐานนะครับ อืม
แล้วก็แจ้งให้พระทั้งหมดนะครับ
ท่านไปพบพนักงานสอบสวนสพภูพิงราชนิเวศ
เพื่อรับทราบข้อเก่าหาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

พระต้องมาเป่าตรวจแอลกอฮอล์ นี่ค่ะ ฮะ

เจ้าอาวาสแล้วก็พระลูกวัดทั้งหมดครับ
ไปพบพนักงานสอบสวนตามนัดหมาย
แต่ละรูปท่านพยายามหลบผู้สื่อข่าวได้เดินนะฮะ
อาศัยจังหวะปลอดพลเข้าไปโรงพักทีละรูปทีละรูปนะครับ
แล้วก็ยังมีบุคคลอ้างตัวเป็นผู้ใกล้ชิดบอกว่า
พี่ขอพี่ขอนะข่าวนี้พี่ขอ ขอนี่คือขอให้ปิดอย่าทำข่าว
พนักงานสอบสวนแจ้งความผิดนะครับข้อหา
รวมตัวกันมั่วสุมในลักษณะที่มีความเสี่ยง
มีรายงานว่าท่านเจ้าอาวาสเนี่ยอ้างบอกว่าท่านมีเส้นสายทางสังคมนะ
เดี๋ยวจะขอโทรคุยกับผู้ใหญ่ช่วยเคลียร์คดีให้หน่อย

ไม่รู้ว่ามีเส้นสายอย่างที่ท่านกล่าวอ้างหรือเปล่า

แต่เหตุผลก็คือมีการเอาเรื่องเข้าไปปรึกษา
เจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ปรากฏว่า
ความผิดที่เกิดขึ้นไม่เข้าข่ายอาบัติปราชิกสี่

ถือเอาทรัพย์ที่เจ้าของไม่ได้ให้มาเป็นของตน
พรากกายมนุษย์จากชีวิตนะหรือฆ่าคนนั่นแหละ

จึงไม่เข้าขั้นต้องลาศิกขาตามธรรมวินัย
ขณะที่พระสงฆ์ทั้งหมดไม่สมัครใจลาศิกขาบทด้วย

ส่วนการดำเนินคดีล่ะแม้จะไม่ลาศิกขา
แต่ก็พนักงานสอบสวนจะนำตัวส่งฟ้องผู้ต้องหา

อันนี้ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะฮะ
พนักงานสอบสวนจะส่งฟ้องศาลแขวงจังหวัดเชียงใหม่ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง
สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยบอกว่า
ได้รายงานเรื่องนี้ไปยังสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติแล้ว
แต่ไม่มีอำนาจที่จะไปดำเนินการนะครับ
เป็นเรื่องของฝ่ายปกครองคณะสงฆ์ที่ ต้องไปจัดการกันเองนะฮะ